งานช้างงานใหญ่กันไปแล้วดิฉันก็นึกถึงอีกงานงานหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เกี่ยวข้องกับผ้าไทยผ้าใหม่พื้นเมืองของอีสานบ้านเฮานี่แหละ
สี่จังหวัดเขาได้รวมตัวกันจัดงานผ้าใหม่ขึ้นมาเรียกว่าอลังการงานสร้างจริง
ทำให้เราได้เห็นความงดงามของผ้าไหมแล้วก็ยังมีการผสมผสานแฟชั่นเข้าไปด้วย
ไปดูกันค่ะว่างดงามแท้ๆอีหลี
นี่มันงานแฟชั่นโชว์ระดับโลกเลยป่ะเนี่ย

นี่ก็คืองานมหากรรมผ้าร้อยแก่นสารสินค่ะ
งานนี้นะคะเป็นการจัดรวมกันของสี่จังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสารสิน
นั่นก็คือจังหวัดขอนแก่น ร้อยเอ็ด มหาสารคามและกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะ
รวมผ้าที่ขึ้นชื่อของอีสานเลยนะ
ต้องเลยแต่ละจังหวัดจะมีความงดงามมีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็นำผ้านี้นะคะออกมาประยุกต์ตัดแบบ
ตัดออกมาเป็นชุดสวยงามทันสมัยอย่างที่ได้ชมแฟชั่นโชว์ไปนี่แหละนะคะ
โดยเฉพาะผ้าไหมลายแคนคูณของจังหวัดขอนแก่นที่มีความประณีตงดงามตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงไหมจนมาสู่การผลิตแล้วก็ตัดเย็บออกมาเป็นชุดที่สวยงาม
ไม่แค่นั้นนะคะยังมีผ้าไหมลายสาเกตของร้อยเอ็ดผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากจากมหาสารคามและผ้าไหมแพรวาจากกาฬสินธุ์กันด้วย
ออกมาสวยงามแบบนี้ทั้งผู้สวมใส่แล้วก็ทั้งผ้าที่ออกแบบด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูหน่อยดีกว่านะคะว่าลวดลายผ้าแต่ละชนิดนั้นเป็นอย่างไร
นี่คือลวดลายของผ้าลายแคนแก่นคูนค่ะ เป็นลายเอกลักษณ์ประจำขอนแก่น ถือว่าเป็นการรวบรวมสัญลักษณ์ประจำจังหวัดทั้งเจ็ดสิ่งมาถ่ายทอดเป็นลายผ้าที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดอย่างแท้จริง
นี่ขอนแก่นนะคะ เมืองดอกคูณ เสียงแคนเนี่ยสวยงามแบบนี้นะคะ ส่วนเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือผ้าไหมลายสาเกตค่ะ เป็นการนำลายมัดหมี่พื้นบ้านห้าลายที่นิยมทอในกลุ่มชนที่เมืองร้อยเอ็ดมาทอต่อกันในผืนผ้าเดียว เปรียบเสมือนการหลอมรวมครับ จิตใจหลอมรวมความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ดให้เป็นหนึ่งเดียวกันเด้อจ้ะเด้อนี่ ล่ะนี่ล่ะงามแห้งนะ จ้า

มีความหมายรวมกันว่าผ้าทอที่เป็นผืนที่มีความยาวหนึ่งวาหรือหนึ่งช่วงแขนนั่นเองนะคะใช้สำหรับคลุมไหล่หรือห่มสบายเฉียงผ้าแพรวานิยมทอด้วยไหมทั้งผืนค่ะมีสีสันลวดลายที่หลากหลายนับว่าเป็นผ้าไทยอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ผู้ที่นิยมผ้าไทยทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นการนำเอาเอก ครับ
เป็นผ้าสบายเป็นผ้าพันคอเล็กน้อยก็ได้